คุณผู้ชมค่ะคืนนี้เป็นคืนที่สองค่ะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาลนักแสดงอาวุโสนะคะ
ซึ่งมีคนในวงการบันเทิงไปร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ณ ศาลากุฏิสองพันฝั่งเจดีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
คนบันเทิงและบุคคลหลากหลายแวดวงนะคะ
เดินทางมาเคารพศพคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาล
คุณอ๊อฟพงพัฒน์ค่ะ คุณแดงธัญญา คุณรองเขามูลคดี
คุณกัปตันภูทะเนศ คุณเฟรชอริสรา ทีมผู้จัดละครช่องสาม
คุณนรมนภรรยาของคุณอาสะอาดคอยต้อนรับนะคะ
แล้วก็บอกว่า ทราบซึ้งใจที่ทุกคนรักและเคารพในตัวคุณอาสะอาด
ทุกคนต่างมีผลงานผูกพันกันร่วมงานกันมา
กับคุณอาสะอาดตลอดหลายสิบปีในวงการบันเทิง
แล้วก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการขอพระราชทาน
เพลิงศพหลังประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลครบร้อยวันด้วยนะคะ
ก่อนที่คุณอาสะอาดจะเสียชีวิตนะคะอย่างที่เรารายงานไป
ว่าทางครอบครัวเล่าให้ฟังว่าคุณอาเนี่ยเพ้อว่าอยากจะไปถ่ายละคร

เพราะคุณอายังถ่ายละครอยู่เลยนะคะเรื่องด้ายแดงค่ะ
ผู้จัดก็คือคุณอ้อมพิยดายังเหลืออีกหนึ่งคิวยังเหลืออีกหนึ่งคิวถ่ายทำ
คุณอาสะอาดคงเป็นห่วงค่ะกลัวว่าทีมงานจะได้รับผลกระทบ
ระหว่างที่คุณอารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

ซึ่งเรื่องนี้นะคะลูกสาวของคุณอาก็คือคุณนิธิพักษ์เปี่ยมพงศาล
ก็บอกว่าจริงเหลือถ่ายทำอีกหนึ่งคิวค่ะ
คือก่อนหน้านี้ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับทางผู้จัดละครนะคะ
ซึ่งก็คือคุณอ้อมพิยดาเพราะว่าคุณอ้อมติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ
ซึ่งจะเดินทางมาเคารพศพคุณอาสะอาดในวันพรุ่งนี้
ลูกสาวเองก็บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวาน ได้สัมผัสถึงกลิ่นหอมบางอย่าง
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อมาหาค่ะ
จริงเท่าที่รู้เนี่ยค่ะเสร็จไปแล้วแหละ
แต่ว่าคนเขียนบทเนี่ยพอเห็นเป็นคุณพ่อเขาก็เลยเขียนบทเพิ่ม
ใช่ก็เลยมีคิวจะต้องถ่ายอีกครั้งถึงสองครั้งประมาณนี้
คุณพ่อก็ห่วงมากตลอดเวลาที่นอนโรงพยาบาล
คืออยากจะขอหมอออกไปถ่ายให้จบก่อนเป็นห่วง
เขารักในอาชีพนี้อย่างที่สุดเพราะเขาพูดตลอดว่าคนดูเนี่ยคือผู้มีพระคุณของเขา
เขาจะมีความสุขมากที่วันไหนจะต้องถ่ายละคร
การทำงานเราพูดเสมอว่าทุกวันนี้ที่พ่อยังยิ้มได้
ยังแข็งแรงเพราะว่าอยากทำงาน
ฝันไหมยังค่ะยังไม่ได้ฝัน
แต่ว่าได้กลิ่นได้กลิ่นเป็นกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้อะไรอย่างนี้
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
เอาข้าวกลางวันมาให้เขาก็ได้กลิ่นพี่ทุกคนก็ได้กลิ่นกัน
คุณอาสะอาดก็เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบหก ปี ค่ะ